คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่อีกหนึ่งดราม่าแล้วกันนะคะ
สำหรับเพจดังอยากดังเดี๋ยวจัดให้ วี สี่ เพจนี้มาหลายรอบแล้วนะคะ
พวกนี้ได้ยินบ่อยนะ บ่อยมากเพจนี้นะคะ

สาวประเภทสองที่เป็นเน็ตไอดอลล้านไลค์นี่

คือเขาออกมาเปิดประเด็นว่าน้องนัทเนี่ยทำตัวไม่เหมาะสม
ในสถานที่ประวัติศาสตร์ของพม่าอย่างเจดีย์ชเวดากองนะคะ ซึ่งทำให้ชาวพม่าหลายๆคนรู้สึกไม่พอใจ ซึ่งล่าสุดนะคะทางน้องนัทนิสามณีเลิศวรพงษ์เน็ตไอดอลสาวประเภทสอง ค่ะ
โดยยืนยันว่าตัวเธอเองเนี่ยไม่ได้มีความตั้งใจจะก่อให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าว

ต่อไปจะระมัดระวังเรื่องการแต่งตัวให้มากขึ้น
รวมถึงเรียนรู้วัฒนธรรมว่าแต่ละที่แตกต่างกัน
ที่ทำให้เกิดผลกระทบเรื่องของความรู้สึกดังกล่าวด้วย
ซึ่งภายหลังจากที่เน็ตไอดอลล้านไลค์โพสต์ขอโทษ
แอดมินเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้วีสี่
ก็ได้ทำการลบโพสต์แฉดังกล่าวตามที่ได้รับปากไว้เช่นกัน

ก็ถือว่าเป็นอันจบลงด้วยดีนะคะ
สำหรับประเด็นนี้นะคะคุณผู้ชม

คือเวลาที่เราจะไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ย

กฎกติกามารยาทและวัฒนธรรม

จะได้ไม่มีปัญหาเกิดมาตามมาทีหลัง

ที่ไปญี่ปุ่นแล้วก็ไปทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
อันนั้นจริงคือเราต้องศึกษาก่อนว่า
บ้านเขาเมืองเขาเขามีวัฒนธรรมมีความเชื่อยังไงนะ
มันไม่เหมือนบ้านเราหรอกทุกที่มันมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันออกไป